ใช่แล้วค่ะเกิดขึ้นที่กรุงเก่า
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นเหตุวัยรุ่นก่อเหตุยิงทะเลาะวิวาทกันค่ะ

แต่ว่าเคราะห์ดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีผู้เสียชีวิต
พอเกิดเหตุปุ๊บตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา
ก็เข้าพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นลานจัดงานนอกอาคารศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง

พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบปุ๊บ

แล้วก็ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บคือเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
แล้วก็เป็นผู้ชายอีกสามคน

ส่งโรงพยาบาลราชธานีไปแล้วก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ก็พบกองเลือด
แล้วก็พบหัวกระสุนขนาดจุด

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ช่วงเกิดเหตุดนตรีในงาน
ก็ยังคงเล่นอยู่ตามปกตินี่แหละค่ะ
ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

สักพักก็มีคนเจ็บซุดลงไปกับพื้น

เขาก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีประชาชนที่ส่วนใหญ่ไปเล่นสัตว์น้ำสงกรานต์

มีการแสดงดนตรีด้วยหลายคนก็อาจจะฟังดนตรี
ขณะที่บางคนก็เล่นสาดน้ำสงกรานต์เนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่เดินทาง

หากลุ่มวัยรุ่นที่ยังอยู่ในงาน

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เรารายงานกันไป
จากนั้นกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุก็หลบหนีไป
และบางส่วนตอนนี้อาการก็ปลอดภัยดีแล้วค่ะ
กลับไปก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ
บริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

ก็เกิดเหตุลักษณะคล้ายกันคือช่วงเย็น
เกิดเหตุการณ์วัยรุ่น
ยิงปืนเข้าใส่กลุ่มวัยรุ่นด้วยกัน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นบริเวณ
ถนนหน้าอ่างเก็บน้ำพระราชานุสวรีย์
สมเด็จพระนเรสวนมหาราชทุ่งภูเขาทอง
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คน
หลังก่อเหตุคนร้ายก็ได้ทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัว
คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
กับกลุ่มที่ตามคู่อริไปยังบริเวณจัดงานที่ศูนย์การค้า

ว่านายทหารที่รับผิดชอบในพื้นที่บอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งห้ามจัดกิจกรรมในจุดที่
เกิดเหตุทั้งสองจุดไปแล้วในวันนี้โอ้โหเห็นไหมคะ
พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ทำให้คนที่เขาสนุกสนาน
ต้องได้รับเดือดร้อนไปด้วยอะ ใช่ครับอืมนะฮะ